รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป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
ไปบอกรักป้าที่ไหนคะ บนรถควายเหรอ อย่างนี้เลยเหรอ ครั้งแรกบนรถไฟ มีคนพอยืนพิงพอนานๆเข้าก็ ไหนลองกระซิบคำว่ารักแบบบนรถไฟวันนั้นหน่อย รักสูงมาก ผ่านอะไรกันมา

ไปข้างนึงอะค่ะ รักเขามากค่ะ ซึ้งใจเขา

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
แผ่นป้ายตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อีกแล้วนะครับกับความสดชื่นสดใสนะครับและพลังนะครับจากนักสู้ชีวิตทั่วประเทศนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปพบกับรายการนี้ได้เลยนะครับร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่ง สู้ ชีวิตลูก ทุ่ง สู้ชีวิต
พบกับเราสองคนและนักสู้ชีวิต
นะครับถ้าเขาทำได้นะครับไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับจากรายการของเราไปเลยนะครับ
หนึ่งล้านบาท
ที่นี่ค่ะเวทีแห่งชีวิตจริงเรื่องราวเข้มข้นจากชีวิตจริงๆ เจ็บปวดจริงๆป่วยจริงๆเจ็บช้ำจริงๆเคล้าน้ำตาจริงๆค่ะ และผู้หญิงที่กำลังจะมาต่อจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องราวของเธอในครั้งที่แล้วนั้นทำให้รู้เลยค่ะว่าชีวิตเนี่ยกว่าจะผ่านอะไรไปได้ครับ ครับ เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่อยู่อาศัยก็สำคัญที่สุดสำหรับครอบครัวนี้ค่ะไปชมเรื่องราวชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเพียร นามสกุลพลายสุวรรณ อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ อยู่ชุมพร อำเภอปะทิวค่ะ ทุกวันนี้ป้าก็ทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ รับจ้างเก็บปาล์มร่วงค่ะ แล้วก็ล้างถ้วยตามงานแต่งงานร้านอาหารเขาเวลาเขาขาดคนเขาก็เรียกไปช่วยค่ะ ได้วันละ สองร้อย ถึง สามร้อย ค่ะ ก็กินไปวันๆนะคะ ต้องเลี้ยง

เขาหยิบจับไม่ได้เนี่ยมือเขาก็หงิกเนี่ยค่ะเขาชาไปซีกนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ ก็เลี้ยงเลี้ยงผมมาตลอด พอผมพิการก็ไม่ไปนะ เอาหลักค่ะ
รักค่ะขอบคุณมาก ค่ะจะอยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ
หลานป้าชื่อไอซ์ค่ะ พ่อแม่เขาแยกทางกันค่ะ
เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้วค่ะ

ไม่รู้ว่า ถ้าเกิดป้าเป็นอะไรสักวันไม่รู้เขาจะอยู่ยังไงค่ะ

บ้านผุผุพังพังกลัวค่ะ อันตรายค่ะ

ลักษณะบ้านมันมีคลองเข้ามาในนี้ค่ะ
แล้วหมู่บ้านก็เลี้ยวโค้งอีกไปหน่อยก็เป็นออกทะเลใหญ่แล้วค่ะ
พอเวลาหน้าว่าวค่ะเดือนมกรากุมภาเนี่ยค่ะ
น้ำท่วมก็ต้องขนย้ายที่นอนขึ้นมาชั้นบนค่ะ

ตอนนี้สังกษีก็ผูกพังหมดแล้วค่ะ

พื้นบ้านเป็นไม้กระดานเป็นรูเนี่ยค่ะ

เวลาฝนมามันสาดเข้าบ้านนะเปียกหมดเลยค่ะผ้าผ่อน
ครัวก็ไม่ได้มีเตากงเตาแก๊สอะไรหรอกค่ะ
พื้นไม้กระดานเนี่ยค่ะ เก็บไม้กระดานมาต่อเติมบ้านเนี่ยค่ะ
อยากปรับปรุงบ้านค่ะ เพราะว่าเวลาฝนตกมาสาดเข้ามาที่หลับที่นอนเปียกหมดเลยค่ะ
หลานสาวเขาก็โตขึ้นทุกวันนะคะอยากจะได้ไม้กระดานมากั้นให้มันดูดีหน่อยค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยค่ะที่ยายต้องเลี้ยงดูค่ะแต่ก็ไม่เคยท้อค่ะสู้ค่ะ
ไปทำงานเหนื่อยๆมาเห็นหน้าผัวเห็นหน้าหลานก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
มาพบกับเธอนะครับคุณเพียรหญิงผู้ไม่เคยหมดหวังขอสู้สุดกำลังเพื่อบ้านที่กำลัง

เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ครับคุณเพียร

ตรงกลางนี้นะครับต้อนรับคุณเพียรเป็นครั้งที่สองนะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
คราวที่แล้วคุณเพียรร้องไปแล้วสองเพลง รับไปแล้วสองหมื่นบาท

เพียนเกือบไม่ได้มาเนี่ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ

แกไอแล้วก็น้ำเสมหะน้ำมูกนี่ไหล
บอกว่าไปได้ไหมบอกอาจจะฝืนไป

ต้อนรับค่ะลุงเชษแล้วก็น้องไอซ์ค่ะ

คุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีแล้วนะคะว่า
เพียนกับลุงเชษเนี่ยคือมาบนเวทีร้องได้ให้ล้านของเราครั้งนี้
คือมาอยากจะได้ตังค์ไปซ่อมบ้าน

ห้องน้ำก็ไม่มีหลานก็โตเป็นสาวแล้ว
ฝาก็ไม่มีไม้กระดานก็รั่ว
สังกษีที่กั้นก็สนิมกินทุกวัน

มหนึ่งแล้วลูกบอกสิลูก

อยู่กับป้าเพียนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะน้องไอซ์เนี่ย
แม่เขาก็เลิกกันตั้งแต่ขวบกว่าค่ะ
ดิฉันก็เลี้ยงมาตั้งขวบหกเดือนค่ะ

เขาก็เขาคงจะลำบากอะนะคะ
ไปใช้ชีวิตแบบกับครอบครัวใหม่เขาก็ลำบากเหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่เกิดที่เขาเอาน้องมาไว้ให้เนี่ย

บอกแม่หนูฝากเลี้ยงก่อนนะ
เดี๋ยวหนูมีแฟนดีแล้วจะมารับค่ะ
ก็สงสัยจะไม่ดีอะค่ะแฟน สิบสองปี ใช่ค่ะใช่ใช่ก็

คือเขาจะโยกย้ายอยู่เรื่อยเขาทำงานก่อสร้าง ค่ะ ก็อาจจะลำบากจริงๆ นะครับ ค่ะ งั้นถามไอ
ยายยายลำบากไหม?
ยายเหนื่อยค่ะแต่ก็ยายก็ไม่เคยบ่นให้ฟังค่ะ
ไอซ์หิวขนมยายซื้อขนมให้ไอซ์กินไหม?
ก็ซื้อให้บางครั้งถ้ามีตังค์ค่ะ

อยากเป็นทหารหญิงค่ะ

วิชาที่เราเรียนเก่งที่สุดคือวิชาอะไรนะตอนนี้

เป๊กขอให้ไอซ์สมหวังในความฝันที่ว่าอยากเป็นทหารหญิงนะคะ
ถ้าได้เป็นหารหญิงแล้วชีวิตไอซ์มั่นคงแล้ว
ฝากดูแลยายกับตาด้วยนะลูกนะ
ต้องดูแลกันเพราะนี่คือครอบครัวเรา
ยายก็ดูแลไอซ์มาตั้งแต่เล็กนะลูก

เท่ากับเป็นลูกอีกคนนึงเลยล่ะเนาะป้าเนอะ
เลี้ยงดีกว่าลูกคนแรกด้วยซ้ำค่ะ

คุณยายเป็นห่วงอะไรคุณหลานมั่ง

เป็นห่วงห้องน้ำค่ะห้องห้องน้ำนี้ไม่มีเลยค่ะ
ใช้กระดาษถุงปุ๋ยมาตัดแล้วก็เย็บเย็บเย็บไป

เวลาอาบน้ำก็เอาถุงปุ๋ยกั้น
เอาถุงปุ๋ยกั้นแล้วก็หิ้วน้ำขึ้นมาข้างบน
ไม่มีที่นอนนี่ก็ลำบากแล้วนะ ลำบากมาก
ห้องน้ำก็ไม่มีนี่ลำบากหนักไปอีกป้าเพียน
คิดว่าจะมีแรงส่งหลานเรียนเป็นทหารอย่างที่เขาตั้งใจไหมฮะ
ก็คงจะไม่ค่ะคงจะไม่มีค่ะ
ก็มารายการนี้หวังรายการนี้ค่ะ
เป็นความหวังแรกเลยค่ะไม่เคย ไม่เคยเห็นเลยเงินหมื่น เนี่ย
ที่ร้องได้สองเพลงนั้นดีใจมากเลยค่ะ

งบเหรอคะก็ตามที่เคยคิดนะสองหมื่นนะคะสองหมื่น
ตอนนี้ได้ห้องน้ำแล้ว ค่ะเสาด้วยห้องน้ำด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ ชื่นใจค่ะ พอชื่นใจ สำคัญทีเดียว
เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงแล้วกำลังเป็นสาวด้วย
ห้องน้ำห้องท่ามันสำคัญ นะครับต้องให้มันมิดชิดนิดหนึ่ง
สุขภาพของลุงตอนนี้เป็นไงบ้างไม่รู้ลุง
ไหวไหมเนี่ยไหวสู้เวียนหัวไหมสู้น้ำ
ไหลออกแต่เมื่อคืน
เมื่อคืนนั่งรถไฟมาแห้งแล้ว
นั่งรถไฟมาน้ำมูกแห้งแล้ว
ไม่สบายแล้วทำไมถึงมา จำเป็นต้องมา
ต้องมา ถ้าเป็นทหารก็ตายในสนามรบ
ลุงเชษให้กำลังใจเมียหน่อยค่ะ
ขอให้โชคดี และก็ ทำความฝันให้สำเร็จ

แล้วก็ซ่อมแซมบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า

เสานี่มันก็จะกล่อนกล่อนไปเรื่อยแล้วค่ะเป็นเสาไม้ เพราะฉะนั้นต้องเร่งหน่อย
ตอนนี้ร้องไปแล้วสองเหลืออีกสามเพลงกับสามตัวช่วย
เพลงที่กำลังจะเริ่มต้นนี้เป็นเพลงที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาทป้าเพียร
แล้วครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เยอะค่ะ เยอะค่ะเยอะมากเลยสำหรับคนจนเนี่ยค่ะ สี่หมื่นนี่เยอะไหม สำหรับหนูก็เยอะ เยอะเหมือนกันจ้ะ นะ ก็เยอะครับเยอะเหมือนกัน นะครับ
เอาละครับถ้ามันเยอะขนาดนี้เรามาฟังกันเลยนะครับ
อินโทรเพลงที่สามนะครับเพลงที่มีมูลค่า สี่หมื่น บาทมาเลยครับ
หมื่นบาทละมุนมาเลยค่ะป้าเพียน ก็คุ้นกันดี
สำหรับทุกคนแต่คุณเพียรล่ะครับเป็นไงครับเพลงนี้
เคยได้ยินค่ะเคยได้ยิน ค่ะเคยได้ยินมา เคยได้ยินมา

ครั้งที่แล้วนี่มั่นใจไปเท่าไหร่นะฮะ หกสิบเหมือนกันแต่ก็ทำมาได้ตลอด หกสิบ หกสิบ

พอกับเพลงที่หนึ่งและเพลงที่สองที่ผ่านมา
แต่ว่าแต่ละเพลงนั้นความยากง่ายไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับคุณเพียร

ตอนนี้คุณเพียรมีอยู่แล้วสองหมื่นบาทนะครับ

ถ้าหยุดอยากรับแค่สองหมื่น
แต่ถ้าอยากไปถึงแปดหมื่นต้องสู้ต่อ
แต่ถ้าร้องผิดก็จะเหลือหมื่นหนึ่งนะครับ

ฟังอินโทรสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทไปแล้วนะครับ

ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

รู้สึกมีความมั่นใจมากทีเดียว
นะครับคุณเพียรมั่นใจดีครับแต่ว่าตัวช่วยล่ะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณเพียนครับเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

นี่ขนาดมาถึงเรียกว่า
เกินครึ่งทางนะครับผ่านเพลงนี้
ยังไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะครับ
ขอให้ทำให้ได้ขอให้ได้ห้องน้ำ

ขอให้ได้เงินไปรักษาสามีและดูแลตัวเอง

นะป้าเพียนนะสู้นะ

ได้กินไปมั่งยัง ยังค่ะเดี๋ยวจบรายการนี้
เคยกินหมูกระทะมามั่งยัง ก็เคยทีนึง

ไปกินได้เลยแถวนี้มีเยอะครับ นะฮะ

เอาละครับ มาถึงเพลงที่๓
ครับเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ลุยค่ะตั้งใจค่ะสู้ค่ะ
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ
หมดสิทธิ์เรียกร้อง รักเอื้ออาทรที่ไหน
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ
บาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ได้อยู่ใกล้ชิด ได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกล ฉันคอยไกลเธอในฝัน
ฝนตกทางนี้ จะหนาวถึงเธอ
ไหมนั้น ห่วงใยจากใจของฉัน เธอเคยจะรู้หรือเปล่า
ใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจ เสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ
เวลาที่จุดจุดจุด
บอกรักครั้งแรกไปบอกรักป้าที่ไหนคะ?

รถมันไม่ ไม่มีที่นั่ง

ป้านั่งบนตักลุงไปอย่างนี้เลยเหรอ มีคนนั่งแบบนี้นะ

คำว่ารักแบบบนรถไฟวันนั้นหน่อย

ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต